เรื่องสนุกกันบ้างดีกว่านะคะแหม

แบบนี้แล้วใกล้แล้วที่เขาจะคลายล็อกแบบเต็มที่

แต่ละยุคแต่ละสมัยบอกเลยว่าลีลาการเต้นเนี่ยสุดยอดมากค่ะ
ย้อนไปแบบยุคเทปล้านตลับกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่
จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตินาพี่คริสติน่าอากิล่านั่นเองนะ
ผลงานสุดปังมากมายนะเอ่ยชื่อมารู้จักทุกเพลงค่ะ
พูดอีกทีมากมายคุณผู้ชมค่ะแต่ละเพลงเนี่ยดังทั้งนั้นเลย
พี่แจ๊คร้องตามได้ทุกเพลงนะคะและที่สำคัญค่ะ
ฮอตฮิตมาจนถึงตอนนี้ด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าเพลงทุกเพลงเนี่ย
เป็นทั้งตำนานแล้วก็คลาสสิกไม่มีเอาค่ะยังเต้นได้อยู่
นี้ก็เต้นได้ที่สำคัญนะคุณเวลาพี่ตินาขึ้นโชว์คอนเสิร์ตแต่ละโชว์เนี่ย
พัน ขยับมานิดนึงจากพี่ตินา โอ้ยเกินต้านแล้ว
ผลงานเดี่ยวโอเคนะคะอย่างที่บอกไปหรือจะผลงานกลุ่มมาเลยจ้ะ
จินนี่จ๊ะจินนี่จ๊ะสองพันสองราตรีนี่ก็ปังนี่ก็เลิศ
แต่ขึ้นชื่อเลยเรื่องที่พี่แจ๊คบอกเมื่อสักครู่เอวเล็กมาก ยี่สิบสอง นิ้วเท่านั้นเอวนะ
เอวพริ้วแล้วก็การเคลื่อนไหวสะโพกของเจ้าตัวแหม่หลายคนบอกว่า
สะโพกสลาตันมากเลยนัมเบอร์วันจริงตำนานที่ยังมีลมหายใจนะ
ลูกสาวรักมาก เห็นหวานๆแบบนี้ขับฮาร์เลย์เดวิสันนะจ๊ะ มอไซค์คันใหญ่
สุดยอดค่ะ เห็นแล้วอยากเต้นเลยนะคะ ลาไปเต้นเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมมันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ

ใช่นะคะแม้เจ้าตัวจะพักการเต้นไปเป็นเวลาหลายปีค่ะแต่บอกได้เลยว่าเธอกลับมาแล้วจ้าซิงเกิลล่าสุดได้ดูไหมคะ

ฟาดแรงทุกท่วงท่าโดยเฉพาะจังหวะที่แบบโยกอะ
ซึ่งวันพฤหัสนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะเปิดห้องซ้อมให้เราไปทำข่าวด้วยนะ

เดี๋ยวเราไปดูออเดิฟก่อนดีกว่าว่ามัน ขนาดไหนจ๊ะ ค่ะ
โอ้โห
Uh, uh, uh. ก็ลองมองดูดีๆ Yeah, pretty.
Bitch you me G R A N G D D จะมาเป็นมา V I P เข้ามาใส่ที่ใส่
Can you f with me tonight? Let's get it. Oh, we got เป็นไงเชอรี่ ดิฉันกลัวคุณแจ๊กกะรีนจะคอเคล็ดมากกับการ
ชอบมากก็แกรนอะเต้นขนาดไหน

เคล็ดกระดูกแบบต้องไปรักษา ใช่ มาแล้ว แต่เขาก็ยังสู้สุดใจนะ
จริงนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ขอปิดท้ายเลยค่ะ
ราชินีแดนของวงการลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอย

จำได้ไหมปีใหม่ที่เคยมาแบบที่ไทยรัฐอะ

ยอดเต้นแบบว่าเวทีพัง ใช่นะคะแล้วเวลาที่เจ้าตัวจะปล่อยเพลงใหม่เมื่อไหร่นะคะ ค้างเลย
ลูกสาวเพื่อนสาวตั้งหน้าตั้งตารอสุดค่ะ
กระแตก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะปังมากเสื้อผ้าหน้าผมท่าเต้นต้องรีบโคฟค่ะ
นะคุณผู้ชม คล่อมหรือเปล่าคล่อมหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าได้ใจแน่นอนค่ะ ชื่นชมนะคะ Dancing Queen ทุกคนนะคะ โอ้ยมีผลงานเยอะๆนะจ๊ะ